ส่วนเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะพาดหัวต่าง
ก็ยังมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่
นักเที่ยวฉลองเขาดาวน์ที่ไปที่วอร์มอัพ
ติดเชื้อเพิ่มรวมถึงผู้จัดการดารา
โควิดสิบเก้าที่มีผู้ติดเชื้อในสถานีโทรทัศน์
แห่งหนึ่งก็เป็นข่าวเป็นคราวออกมา
เมื่อเช้าช่องหนึ่งก็เสนอข่าวด้วยการไปจัดรายการด้านนอก

แล้วก็จังหวัดต่างวันนี้ก็ต้องรอติดตาม
ว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มออกมามีตัวเลขเพิ่มออกมาอย่างไร
แต่เราให้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขข้างฝั่งนู้นก่อนนะฮะ
นั่นก็คือตัวเลขของเมื่อวานนะครับคือประจำวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้า
ตัวเลขเมื่อวานอยู่ที่ สามร้อยห้า รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
แล้วก็เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย
จากการตรวจเชิงรุกหนึ่งร้อยเก้าราย
เดินทางเข้าประเทศนะครับไม่เข้าสถานที่กักกันของรัฐหนึ่งราย
แล้วก็ที่เดินทางเข้าประเทศและเข้าสถานที่กักกันของรัฐอย่างถูกต้องสองราย
ผู้ติดเชื้อสะสมต้องย้ำกันอีกครั้ง
ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพัน
เมื่อวานนี้นะครับก็คือ เก้าพันหกร้อยสามสิบหก ราย
เมื่อวานนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย
รวมเสียชีวิต หกสิบเจ็ด ราย
เดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งนะฮะสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
มีการแถลงเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อในบ้านเรานะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะนะฮะที่เมื่อวานนี้ตอนแรก
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็ระบุว่าทุกคนนั้นต้องโหลดนะฮะ
ถ้าไม่โหลดอาจจะนำไปสู่เรื่องของความผิดตามข้อกฎหมายนะครับ
หมอชนะหลายคนก็โอ้โหตื่นตัว
บางคนที่มีโทรศัพท์ที่แบบเออดีหน่อย

แต่บางคนมีโทรศัพท์ที่อาจจะไม่รองรับ

เอาจริงบางทีแบบผู้สูงอายุผู้ใหญ่
ที่อาจจะแบบไม่ได้คุ้นเคยเรื่องของการใช้โทรศัพท์

รีบเอาโทรศัพท์ของพ่อแม่มาโหลดก่อนเลย

แต่บางคนก็บอกขั้นตอนค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ
แล้วก็มันจะต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตามที่คุณหมอทวีสินบอกว่า

คุณหมอทวีสินก็บอกว่าก็อ่านตามเอกสารนั่นแหละ

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ก็ชี้แจงในรายการผ่านเพจไทยคู่ฟ้านะครับ
พูดหลายเรื่องนะจริงนายกพูดหลายเรื่อง
เรื่องแรกเลยคือร่วมมือรวมไทยสร้างชาติ
ร่วมต้านโควิดสิบเก้านี่นายกรัฐมนตรีย้ำนะฮะ
ให้เริ่มที่ตัวเองก่อนในการดูแลระวังการเดินทาง
ระวังการเข้าไปในสถานที่เสี่ยงนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของวัคซีนล็อตแรก
ที่จะเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็เรื่องของเงินเยียวยา สี่พัน บาทที่ลือกันออกไป

นายกบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับ
ส่วนการออกข้อกำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุด
เข้มงวดห้าจังหวัดคือไม่ต้องการลงโทษใคร
แต่มันจำเป็นที่จะมีกฎหมายรองรับนะครับ
เพื่อป้องกันการปกปิดข้อมูล
ส่วนเรื่องของแอปพลิเคชันหมอชนะ
นี่นายกเขียนแบบนี้เลย

คือไม่ได้มีความผิดอะไรถ้าใครไม่ได้โหลด
ถ้ามีโทรศัพท์ที่โหลดแอปไม่ได้
ก็ต้องลงทะเบียนเพื่อควบคุมได้ว่าจะไปไหนต่อไปอย่างไร
เขียนเอาก็ได้เขียนในเอกสารเอาก็ได้
เขียนแผนต่างเพื่อให้มีการตรวจสอบได้

ส่วนใครที่มีโทรศัพท์ที่มันโหลดได้
หรือว่าคุณคุ้นเคยกับพวกแอปพลิเคชันหรือเทคโนโลยีเนี่ย
ขอให้คุณโหลดละกันนะครับ
แล้วก็ มีการย้ำว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ว่าจะมีการเขียนข้อความเรื่องของการไม่โหลดแอปพลิเคชัน
หมอชนะแล้วผิดกฎหมายแล้วโดนลงโทษเนี่ย
เขียนกันไปในคำสั่งนั้นเพื่ออะไร
นอกจากนายกพูดแล้วเนี่ยนะคะคือคู่ขนานกันนั่นแหละ

หากทำให้เข้าใจผิดว่าไม่มีแอปถึงติดคุก
ในข้อความเต็มคือหากท่านติดเชื้อและปิดบังข้อมูล
รวมถึงไม่พบแอปหมอชนะมีความผิดตามข้อกำหนดครับ

บอกว่าให้มาโพสต์ใหม่เนี่ยนะคะบอกว่าให้จดลงในกระดาษได้ เออ
คุณหมอก็บอกว่าผมก็อ่านไปตามเอกสารนะนะ
ทีนี้แหละมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องของการสื่อสารกับประชาชน

ใช่เอาจริงคุณถ้าเกิดว่าย้อนไป
มันตั้งแต่เวลาในการปิดร้านอาหาร
จำได้ไหมทุ่มหนึ่งสามทุ่มตอนนั้นรอบนึงใช่
ก็มาแก้กันอีกทีหนึ่งเรื่องของล็อกดาวน์
ดาวน์ห้าจังหวัดอีกแล้วก็คราวนี้มาเป็นแอปหมอชนะอีก
เออนะฮะเมื่อวานก็ถูกโจมตีเยอะเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ

เมื่อคืนตอนประมาณตีสองเนี่ย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะคะดูสิคะ
เขาสนที่กำลังร่วมกับตำรวจสพคหงไปตรวจสอบ
อยู่ที่เลขที่เก้าถนนคลองเรียนหนึ่งที่เขตเทศบาลนครหัดใหญ่
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นสถานบันเทิงชื่อดัง
คนหาดใหญ่เนี่ยจะรู้กันดีเลยแล้วเขาเปิดมานานแล้ว
เป็นสถานบันเทิงที่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว
อย่างกลุ่มวัยทำงานเนี่ยนะจะนิยมไปเที่ยวที่นี่
ปรากฏว่าที่สถานบันเทิงแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เปิดให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
ทีนี้ก็เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของผู้ว่าสงขลา
รวมถึงประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อที่จังหวัดสงขลา
เพราะว่าเขาให้เปิดได้แค่เที่ยงคืน
แต่ตอนไปตรวจตีสองเอาไปเจอยังเปิดอยู่มันก็เปิดเลยเวลาล่ะค่ะ
ทีนี้การเข้าจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการแจ้งเตือนเจ้าของร้าน
ตอนแรกก็เตือนโดยวาจาไปก่อน
เตือนโดยวาจาไม่ฟังเอาออกหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร
แล้วไม่ได้ออกครั้งเดียวด้วยนะคะออกหลายครั้ง
แต่ปรากฏว่าร้านเองฝ่าฝืน
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการ ให้ชุด มีการใช้สายลับเนี่ยแฝงตัว

ปรากฏว่าเปิดให้บริการถึงตีหนึ่งบางตีสองบ้าง
ขายเหล้าขายเบียร์มีดนตรีมีฟอร์เต้นรำ
กึ่งผับกึ่งเทคมีลูกค้าเต็มร้านอะ

ทีนี้ถามว่ามีมาตรการในการควบคุมหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจสอบแล้วไม่มี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องจับกลุ่มแล้วก็ดำเนินคดี

หนึ่งก็คือตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
กับสองฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง

ประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
ทีนี้ต้องคุมตัวเจ้าของร้านเนี่ย
ส่งพนักงานสอบสวนสพคหงษ์ดำเนินคดี
แล้วสถานบันเทิงแห่งนี้
ครับส่วนที่เชียงใหม่ก็เป็นเรื่องขึ้นมา
หลังจากที่มีสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่ไปติดเชื้อ
เมื่อวานผู้ว่าก็สั่งแจ้งความเลยนะ
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่
มันก็เลยเป็นเหตุให้มีการติดโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
และทีนี้ทางเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสี่ราย
เกี่ยวพันกับสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ

คนแรกวัย ยี่สิบสาม ปีอาชีพรับราชการ

อีกคนเป็นชาย ยี่สิบแปด ปีเป็นพนักงานบริษัทนะครับ

หญิงคนแรก ยี่สิบแปด ปีเป็นพนักงานบริษัทในกรุงเทพมหานคร

อีกคนหนึ่งเป็นหญิงวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวเชียงใหม่
ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณมีประวัติในการเดินทาง
ไปในร้านวอร์มอัพคาเฟ่ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
แล้วก็เชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายก่อนหน้านี้
คือหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ส่วนเรื่องของการทำความสะอาดผับบาร์ต่าง
เฉพาะวอร์มอัพนะฮะก็มีการเข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็ดำเนินคดีกับร้านวอร์มอัพคาเฟ่
กรณีฝ่าฝืนเปิดเกินเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา
ในคืนเขาดาวน์คืนข้ามปีนะครับ
แล้วก็เท่าที่มีการตรวจสอบทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็พบว่านักเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้าไปในสารบันเทิง
สวมหน้ากากอนามัยระหว่างการใช้บริการด้วยนะฮะ

เอาจริงบรรยากาศในร้านที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ

ผู้ประกอบการเองเขาสายหัวเลยค่ะ
บอกว่าโอ้ยอดขายหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย

ใครที่ไปเชียงใหม่จะรู้จักร้านนี้ดีนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองอยู่ไม่ไกลจากร้านวอร์มอัพหรอกค่ะ
บรรยากาศก็แบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่อนข้างเงียบเหงา
ยอดลูกค้าที่มาใช้บริการลดฮวบเลยนะ

ร้านเองก็มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยได้ไปพูดคุยกับผู้จัดการร้าน
ผู้จัดการร้านก็เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
ช่วงหัวค่ำเนี่ยโอ้โหที่ร้านเราเนี่ยจะเต็มทุกโต๊ะเลย
แต่ว่าหลังจากที่ประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อ
มีการประกาศมาตรการต่างมาของที่เชียงใหม่เนี่ย

ทางร้านเองก็ต้องพยายามประคับประคองร้านให้มากที่สุด
แต่ว่าตอนนี้ทางร้านก็เลยต้องปรับแล้ว
ปรับเปลี่ยนจากเดิมที่แบบเคยขายให้คนมานั่งกินที่ร้าน
แต่ถ้าเกิดว่า ทางร้านทาง เชียงใหม่เนี่ยมีการมาตรการเข้มข้น

คือก็ต้องยอมรับนะก่อนปีใหม่คุณที่เชียงใหม่
มันไม่ใช่พื้นที่สีแดงสีส้ม

คนนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันเยอะ

และพอคืนเขาดาวน์ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในผับ สาววัย ยี่สิบห้า ปี
เท่านั้นแหละฮะเงียบเป็นป่าช้าเลยนะฮะ
ที่เชียงใหม่ว่าเงียบแล้ว
คุณ ผมเนี่ยพาไปดูที่พัทยาชนบุรี

แต่ก่อนมีแสงสีมีคนนักท่องเที่ยวอะไรเยอะเลย
ใช่ฮะแต่คราวนี้สิครับยังกับเมืองร้างนะคุณ
ไม่มีนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการก็ไม่ได้เปิดนะครับ
เพราะเป็นไปตามความเข้มงวดของมาตรการ
ในการยกระดับการเฝ้าระวังของจังหวัดด้วยนะครับ
เราก็ต้องช่วยกันนะฮะเราจะผ่านโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ไปด้วยกันนะครับ